คุณผู้ชมครับมีเหตุชนแล้วหนีครับ
คนเอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกว่าจริงแล้ว

แต่ว่าผมอยากให้แค่คุณลงมาดูลงมารับผิดชอบบ้าง
คุณชนแล้วหนีหนีไปหน้าตาเฉยได้ยังไง
ใจคนไทยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ชนรถจักรยานยนต์ของผม
แล้วคุณป้าคนขับไม่ลงมาดูผม
ไม่ใส่ใจใยดีไม่แย่แสผมสักนิดเลย
ผมถึงขนาดต้องขี่รถจักรยานยนต์ตามรถคันนี้ไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้าครับ
โมงห้าสิบนาทีของวันที่แปดมิถุนายน
ช่วงข้ามทางรถไฟคลองเตยมุ่งหน้าสามย่าน
ฟอร์จูเนอร์สีขาวผู้ขับรถเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
ขับชนรถจักรยานยนต์ของเขา
แต่ผู้หญิงขับรถหนีไปเลย
เขาต้องเอารถขึ้นมาแล้วก็ขี่ตามรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ไป
บีบแต่ตลอดทางเลยฮะอยากให้คนขับฟอร์จูเนอร์จอดหน่อย

พอคนขับฟอร์จูเนอร์จอดนะ
เขาเปิดหน้าต่างลงมาเปิดกระจกลงมาถามผมว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ผมก็บอกเขาไปพี่ชนรถมอเตอร์ไซค์ผมไง
เขาก็นั่งอยู่บนรถไม่ยอมลงมาไม่ยอมมาดูรถอะไรของเขาเลยนะครับ

ผมก็เลยถามเขาจะเอายังไงล่ะ
แล้วทีนี้เขาก็ตอบมาคำเดียวบอกว่า
ไปตลาดสยามแล้วก็ขับต่อเลย

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์แหละครับบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไร
แค่อยากให้ลงมาดูหน่อยว่าเป็นยังไงก็แค่นั้น

คุณก็ต้องรับผิดชอบหน่อยนะฮะ
แล้วก็เอามาเล่าเรื่องราวลงในโลกโซเชียลเชื่อไหม
บอกว่าทำไมคุณไม่แสดงความรับผิดชอบ
หรือแม้แต่น้ำใจที่จะถามถ่ายเขานิดนึงว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ